ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีผู้ที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะครับ
เราก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้
ได้คุยกับทางท่านจ้าวาดวัดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าไปดูเรื่องของบินค่าใช้จ่ายนะจากการจัดงานศพในวัดที่มีคนโพสต์เอาไว้ก่อนนะครับ
บอกว่าเนี่ย จะมาชาปนกิจศพมาจัดงานศพของญาติที่นี่เนี่ยโอ้โหที่วัดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเหลือเกินนะ
อย่างโรงศพเนี่ยถ้าไม่ซื้อจากทางวัดเอามาจากที่อื่นเนี่ยต้องมีค่าวางโลงศพ สองพัน บาท
ดอกไม้นะที่จะอยู่ในงานศพถ้าไม่เอาจากทางวัดเอาเข้ามาเองก็ต้องเสียเงิน หนึ่งพัน บาท
มีค่าเจ้าหน้าที่สี่ร้อยสี่สิบบาทมีค่าอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันยังไงนะครับ
ตกลงแล้วเนี่ยทางวัดเนี่ยไม่ช่วยชาวบ้านเลยเหรอทำไมถึงมีบินค่าใช้จ่ายการจัดงานศพเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะ
คือวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่มีการโพสต์เอาไว้ตอนนี้ ก็ได้รับการเปิดเผยว่าคือวัดชลประทานรังสฤษดิ์นะฮะที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
เราได้สอบถามข้อเท็จจริงกับทางท่านเจ้าวาดวัดแล้วนะครับ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
นี่ฮะนี่คือท่านเจ้าวาดวัดนะครับพระปัญญานันทมุนีนะฮะหรือว่าหลวงพ่อสง่านรนองนะครับเจ้าวาดวัดชลประทานนะครับ
ท่านเจ้าวาดบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดของคนที่เอาไปโพสต์ โดยไม่ยอมมาสอบถามความจริงกับทางวัดก่อนนะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยจ้าวาดวัดชลประธานเนี่ยท่านยอมรับว่าทางวัดมีการเก็บค่าใช้จ่ายจริงมีการเก็บจริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นระเบียบที่คณะกรรมการวัดกับทางวัดเนี่ยคุยกันแล้วซึ่งจะเป็นประโยชน์กับญาติโยมนะเป็นประโยชน์ยังไงนะฮะท่านเจ้าวาดวัดท่านบอกไว้อธิบายไว้ด้วย
การหาประโยชน์เรื่องการช่วยเหลือคนทั้งหมดในวัดเนี่ยเขาประ
แหละ วันวันเปิดประมูลไม่มา แล้วทีนี้คนเขามาเขาก็ทำของเขาไปตามระเบียบ
ถึงมาตามระเบียบทางผู้ประมูลเขาก็มาเล่นงานวัด อืม
หลวงพ่อท่านบอกเนี่ยยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของญาติโยม

เดี๋ยวมีภาพที่หน้าจอขึ้นให้ดูรายละเอียดของทางวัดนะครับ
ที่คณะกรรมการวัดประชุมร่วมกับพระที่วัดแล้วนะฮะ
คืออย่างนี้ เวลาที่ญาติโยมจะมาขอจัดงานศพเผาศพแต่ละวัดเนี่ย
รวมทั้งวัดชลประธานรังสฤษด้วยก็ต้องมีการซื้อโรงศพ
มีการจัดดอกไม้นะในงานศพ ทางวัดชลประธานรังสฤษดิ์เนี่ย ค่ะ
มองอย่างนี้คือเวลาที่ญาติโยมเอาศพมาตั้งที่วัดเนี่ย
จะมาสวดมาเผาเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องจัดหาซื้อโรงศพกันมา
บางทีเนี่ยโอ้โหราคาสูงแปดพันเก้าพันหมื่นกว่าบาทก็มีนะ
ดอกไม้ก็ต้องจัดเตรียมกันมานะครับราคานี่ก็สูงมากเอามาจากข้างนอก
เพราะฉะนั้นทางวัดชลประธานรังสฤษก็เลยมีกฎเกณฑ์ว่า
ใช้กับทางวัดนี่แหละนะเพราะต้องการให้มีราคาที่ประหยัดและถูก
อย่างเช่นโรงศพเนี่ยนำศพมาตั้งที่วัดชลประธานรังสฤษเนี่ย
โลงหนึ่งก็สามพันถึงห้าพัน ดอกไม้ตกแต่งไม่เกินห้าพันนะ ค่ะ
เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะดอกไม้สดไม่เกินแปดพัน
ที่อื่นเนี่ยแพงกว่านี้แน่นะครับที่เหลืออันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่าย
ของเจ้าหน้าที่สี่ร้อยสี่สิบบาทก็เป็นเรื่องที่ทางวัดวางกฎระเบียบเอาไว้นะ
ทีนี้ที่คนไปโพสต์บอกว่าโอ้โหเนี่ยจะเอาโรงศพมาจากข้างนอกเนี่ย
ต้องเสียค่าวางโรงศพสองพันบาท
ทางวัดบอกว่าคือตรงนี้ก็เกิดจากความเข้าใจผิด
คือผู้ที่โพสต์เนี่ยญาติเนี่ยเขาต้องการเอาโรงศพมาวาง
มันเป็นโรงศพสามชั้นเอามาตั้งสวดที่วัด
เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงไปแล้วว่าโลงสามชั้นเนี่ยมันเอาเข้าเมนเผาไม่ได้

ยังมีญาติโยมบางคนโทรศัพท์มาติดต่อขอจองสารา
ทางวัดก็ไม่เคยให้จองนะบอกถ้าจะมาก็ต้องมาติดต่อทางวัดเลย
ไม่มีการจองไม่มีการวางคิวอะไรทั้งสิ้น
ใครที่เดือดร้อนจริงนะฮะไม่มีเงินทางวัด
สวดศพเผาศพให้ฟรีทุกอย่างอันนี้ก็มีอันนี้ยืนยัน

ส่วนเจ้าของกิจการหีบศพคนนี้นะฮะเมื่อสักครู่
นี้นะครับนางสาวิรัญญาเนี่ยเขาเป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีวัด
แต่มีเพื่อนมาติดต่อบอกว่าญาติเสียชีวิตจะซื้อหีบศพจากร้าน

เพราะทราบมาว่าทางวัดเนี่ยถ้าจะเอาหีบศพจากข้างนอกไปวางเนี่ย

พอเพื่อนไปถามก็พบว่ามันมีค่าใช้จ่ายจริง

แต่ทางท่านเจ้าวาดวัดท่านชี้แจงแล้วนะฮะ

ถ้าใช้กับทางวัดเนี่ยมันจะถูกกว่า
ฟังเสียงนะฮะ เขาจะศพเข้าสาราที่วัดนั้น เราก็เลย บอกเขาว่ามันมันน่าจะมีค่าใช้จ่ายนะ มันน่า

เราก็เลยบอกบอกให้เพื่อนว่าไปเคลียร์ก่อนละกันเพราะว่าเราไม่อยากให้เพื่อนเสียเยอะ คือเราอะให้ในราคาที่ถูกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าต้องไปเสียหลาย ๆ ต่อแทนที่คุณจะได้ของถูกคุณก็แพงขึ้นไปอีก ใช่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกแล้วพอเราคุยกับเพื่อนเสร็จเพื่อนก็บอกขอขอไปเคลียร์กับญาติก่อน เราก็รู้แล้วแหละว่ายังไงเราก็ไม่ได้ เพราะว่า หลาย กลับแพงขึ้นไปอีก
คนที่เอ่อขายโรงแล้วเข้าวัดเนี้ยโดนยกเลิกเยอะมาก แต่เราก็ได้ยินมาบ่อยแล้วเราก็เคยเจอกับตัวเองบ้างแต่นานๆเราเข้าทีนึง นานๆเราจะเข้าไปเองทีนึงแต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นเพื่อนเรา